คณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าออยนะครับ
ปัจจุบันจัดอยู่ในกลุ่มยาเสพติดให้โทษ
ประเภทสี่ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ

ห้ามไม่ให้ผู้ใดผลิตจำหน่ายนำเข้าส่งออก

แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

และห้ามไม่ให้ผู้ใดเสพพืชกระท่อม
ฝ่าฝืนมีโทษจำหรือว่าปรับ
แต่เพื่อประโยชน์และส่งเสริมให้เกิดการพัฒนายาที่ดี
มีประสิทธิภาพในการรักษาทางการแพทย์
และความก้าวหน้าทางวิชาการ
ทางออยก็ได้เสนอให้แก้ไขกฎหมาย
ประมวลกฎหมายยาเสพติดให้โทษ

ห้ามไม่ให้ผู้ใดเสพพืชกระท่อม
แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
จะประกาศกำหนดตำรับยาที่ให้เสพ

คำสั่งของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม
ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย

หรือผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์

เมื่อร่างประมวลกฎหมายมีผลบังคับใช้
พืชกระท่อมก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้
หรือนำไปใช้ประโยชน์เพื่อการศึกษาวิจัยในมนุษย์
ก็สามารถทำได้ตามกฎหมาย
เลขาธิการออยกล่าวเพิ่มเติมว่าการควบคุมพืชกระท่อม

สหประชาชาติยังไม่ได้มีการประกาศควบคุมพืชกระท่อม

แต่ได้ขอให้ประเทศสมาชิกเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์
การใช้พืชกระท่อมด้วย